ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม
บ้านอดีตครูใหญ่โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาเต่าจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะคะ
ซึ่งอดีตครูใหญ่ท่านนี้เคยเป็นผู้ประสานงานระหว่างราชองครักษ์
แล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่จนทำให้ในพื้นที่เกิดโครงการตามแนวพระราชดำริ
ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านดีขึ้น
หลายคนบอกว่ากลายเป็นความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือน

บ้านไม้สองชั้นในหมู่บ้านเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน

แต่ความทรงจำเมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่เก้า

พร้อมด้วยคณะกรรมการกาชาติกรุงเจนีวา
ในปี สองพันห้าร้อยแปด เพียงไม่นาน
แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นยังตราตรึงในความรู้สึก
แม้จะผ่านมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ปี
ผมกลับจากโรงเรียนแล้วมันสี่โมงเย็น

ผมนั่งนั่งอยู่คนเดียวลูกลูกเล็กๆก็ฝากเขาเรียนที่หัวหิน
แม่บ้านก็เป็นครูแต่วันนั้นแม่บ้านอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้

นี่พอท่านยืนตรงนั้นท่านก็มองไปรอบๆแล้วก็มองไปบนบ้าน
ท่านท่านถามว่า ขอขอขอขึ้นชมบนบ้านได้ไหม

หลวงราชการที่เก้าทรงวางพระองค์อย่างเป็นกันเอง
ทรงพระดำเนินเข้าไปภายในบ้าน
และมีรับสั่งถามถึงความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัวครูแล

ท่านถามว่าลูกๆนอนห้องไหน

พาไปดูเดินข้ามเดินข้ามมานี่ห้องนี้มีห้องห้องเล็ก
แล้วพอริมห้องเล็กมีระมีระเบียงระเบียงกงอยู่หน่อยเดินได้รอบไป
แล้วท่านก็ไปถึงหกโมง แล้วท่าน
กลับกลับมายืนตรงข้างก่อนจะลงบันไดเนี่ย
หลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินไปหมู่บ้านเขาเต่าครั้งแรก

สมัยนั้นยังไม่มีกำนันหรือผู้ใหญ่บ้าน
การประสานงานกับราชองครักษ์และชาวบ้าน

ซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมากที่สุด
ครูแลจึงมีโอกาสถวายงานรับใช้
เบื้องพระยุคลบาทและประสานงาน
จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย

แล้วแล้วแล้วท่านก็ คุยคุยกับพูดจากับราชองครักษ์ที่

บอกพออยู่ท่านจะปลูกโรงเรียนหลังนี้ให้ใหม่
ท่านบอกหลังเก่ามัน มันไม่เหมาะสมแล้ว

สภาพก็เก่าแล้วสร้างให้เขาใหม่เถอะ

เรื่องก็มาถึงทางทางโรงเรียน
ก็รื้อถอน รื้อถอนโดยคนงานของพระองค์ท่าน
ฝ่ายเดียว ไม่ได้เคยได้รับผลตอบแทนอะไรเลยไอ้ผมอยู่โรงเรียนผมก็ทำด้วยความปิติยินดี เช้าสายไปโรงเรียนกับโรงเรียนของเราโรงเรียนพ่อหลวงสร้างให้
สำหรับครูแลโอกาสที่ถวายงานรับใช้
ใต้เบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ลื้มใจแก่ตนเองและครอบครัวเท่านั้น

ของการพัฒนาให้ชาวบ้านเขาเต่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
และได้ถ่ายทอดความรู้ให้เยาวชน
ได้เจริญตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า